ใกล้ถึงวันครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ทีไร
อย่างล่าสุดค่ะมีการเปิดภาพนี่แหละค่ะ
ภาพคู่นะคะที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
เป็นภาพของแม่ผึ้งเนี่ยปีนขึ้นไปกินแอปเปิลบนต้นไม้คืออาปุ้มไกรสอนเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะว่าเป็นภาพแม่ผึ้งสมัยสาวๆเขียนบรรยายความรู้สึกเอาไว้ว่าภาพนี้เนี่ยพุ่มพวงดวงจันทร์ไปอเมริกาครั้งแรกไม่เคยเห็นต้นแอปเปิลปีนขึ้นไปบนต้นแล้วก็นั่งกินกลัวตกก็

สุพรรณบุรีหรือไม่เราไปฟังอาปุ้มเปิดใจกันค่ะ วันที่เจ็ด ประมาณเย็นๆนะครับ จะมีการเปลี่ยนชุด เป็นหุ่นที่น้องเพชรทำนะครับไว้หลายปีแล้วหุ่นนี้เป็นหุ่นที่คล้ายพุ่มพวงมากที่สุด
ชุดตอนนี้ คุณปัด คนที่ สวมคนที่ออกแบบ ชุดไม่ใช่ออกแบบชุดมาเปลี่ยนชุดให้พุ่มพวงทุกๆปี ปิดไว้ก่อน
วัดทับกระดานล่ะคะจะมีงานไม่เอ่ย ทางวัดก็ยังไม่ได้บอกกล่าวมาว่า จะทำแค่ทำบุญหรือเปล่าหรือว่าเชิญ
น้องเพชรเองก็อยากจะไป ก็ลองดูว่าถ้าวันที่ สิบสาม ปีกไม่ใช่ปีกเวลา
ถ้าเขามีงานนะนะก็อยากไปร่วมเอาไว้เซอร์ไพรส์กันที่นั่นดีกว่า
ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะคือถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคุณผู้ชม
ปกติเนี่ยที่วัดทับกระดานเนี่ยจะคึกคักคึกครื้นมากเป็นพิเศษเพราะว่าจะมีการจัดงานรำลึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นประจำทุกปีเลยนะคะทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ทั้งที่วัดทับกระดานสุพรรณบุรีด้วยนะคะ